ข่าวเย็นไทยรัฐช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูคลิปที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
และก่อเกิดการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการทำโทษนักเรียนของคุณครูท่านหนึ่งในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
เขาบอกว่าครูเนี่ยตั้งกฎกับนักเรียนไว้แล้ว
ถ้ามาเรียนห้องนี้ห้ามใส่รองเท้าเข้ามาจะต้องถอดไปที่หน้าห้อง
แต่มีนักเรียนแปดคนค่ะใส่รองเท้าเข้ามา
ครูก็เลยทำโทษด้วยการตบหัว
และให้ก้มกราบเท้าคุณผู้ชมไปดูคลิปค่ะ
เปลี่ยนที่ใส่ไม่ได้เหรอ จะบ้าตาย ต่อไปจะทำอีกไหม บอกเอง
กลับตายเลย
ขอโทษ ขอโทษ
คลิปนี้ถูกแชร์ใน
เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้นะคะโดยระบุว่าเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้น
จังหวัดแห่งหนึ่งที่ภาคอีสานตามหาไปตามหามาเจอแล้ว
อยู่ที่อำนาจเจริญค่ะคลิปนี้
ถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์นะคะ
บอกว่ามันไม่เหมาะสมนะ

และมันผิดระเบียบกระทรวงศึกษาธิการที่กำหนดเอาไว้ด้วย
ล่าสุดผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่โรงเรียนอำนาจเจริญค่ะ
อาจารย์นิยมรักพรมค่ะ
อาจารย์บอกว่าตรวจสอบคลิปดังกล่าวแล้วนะคะ
และตอนนี้โรงเรียนสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงขึ้นมา
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ
ทั้งทางคุณครูเองและทางนักเรียนเองนะคะ
ทีนี้ไปถามค่ะถามน้องคนนึงนะคะ
เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ชื่อน้องด้าอยู่มห้านะคะ
บอกว่าวันนั้นก็ผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
แล้วก็รู้กันดีว่าถ้าจะเข้าเรียนกับอาจารย์ท่านนี้ที่ห้องนี้
มีกฎร่วมกัน ว่าจะ ต้องถอดรองเท้า วิธี การที่แสด
แต่ณวันนั้นมีเพื่อนอยู่แปดคนไม่ยอมถอดรองเท้า
ครูก็เลยสั่งทำโทษตามคลิปที่ปรากฏ
ตลอดระยะเวลาที่เรียนกับอาจารย์ท่านนี้ค่ะน้องด้านะคะ
ยืนยันว่าอาจารย์ใจดีไม่เคยลงโทษนักเรียนรุนแรง

ในความรู้สึกส่วนตัวนะของน้องด้านะคะ
คิดว่าครูต้องการให้เด็กมีวินัยค่ะ

ก็ต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนขึ้นมา
ซึ่งจะเป็นเรื่องของทางวินัยซึ่งเป็นครู
แต่ทีนี้ตอนนี้ทางอาญานะคะยังไม่มี ผู้เสียหายหรือว่าเจ้าทุกข์
ไปแจ้งความในคดีทำร้ายร่างกายค่ะ